ติดตามข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์สางแค้น
มีผู้ชายสองคนนะมาบุกบ้านคู่อริแล้วรัวกระสุนแต่ก่อนที่จะรัวกระสุนคืออะไรพ่อ
พ่อของอาริซัดเขาให้ทีนึงหลังจากนั้นรัวเลยเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
มีคลิปคลิปนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
จ่อยิงเลยอะ ใช่ค่ะเสื้อดำกับเสื้อเทาเสื้อดำเนี่ยคือหน่องเสื้อเทาอ่อนๆคือต๊อกสองคนเนี่ยเข้ามาด้วยกันแล้วเขาบุกมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะเขาเนี่ย บุกมาแล้วเสรีคือพ่อพ่อของคนที่เขาบุกมาหานั่นแหละ
แล้วมันเกิดขึ้นที่ชะอำเพชรชบุรีนะคะทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นได้ยินเสียงปืนแบบรัวใช่ไหม

อุ้ยหกนัดน่ะแล้วสองคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเหมือนจะมาหาเรื่องคนในบ้านนั่นแหละ
แต่ตอนที่คุยกันผู้เป็นพ่อก็คือเสรีพยายามไกล่เกลี่ยแล้วไงจู่เนี่ยพ่อ
คือเสรีไปต่อยก่อนพอต่อยผัวเขาให้
หลังจากนั้นค่ะโอ้เสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งอันนี้จังหวะนี้
แล้วหลังจากนั้นนะหน่องเสื้อดำเนี่ยรัวปืนใส่เลยอะ
ร้องไหมพ่อพ่อแบบนี้อันนี้เราให้เห็นภาพนะคะ
ตอนที่ฟรีสภาพให้เห็นตอนที่ยิงแสงออกมาจากปืนเนี่ย
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะ
นายวีระสุขบันเทิงโดนยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
เข้าที่หน้าอกลำตัวสามนัดนะเสียชีวิตจมกองเลือด
แล้วก็เจออาวุธปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ข้างศพหนึ่งกระบอก
แล้วก็เจอนายเสรีสุขบันเทิงนายเสรีเนี่ยเป็นพ่อของนายวีระ
โดนยิงค่ะพ่อที่เข้ามาชกเนี่ยนะ
พ่อโดนยิงที่มือซ้ายกระสุนถากที่หลังได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำที่เกิดเหตุเนี่ย
เจอเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสี่ปลอกกระสุนเก้ามมหนึ่งนัด
ปลอกกระสุนจุดสี่ห้าหกปลอกซองปืนอีกคนที่มาก่อเหตุค่ะ
อะเมื่อกี้เราเห็นแล้วเสื้อดำกับเสื้อเทาอ่อนอืม
เสื้อดำเนี่ยนะก็คือนายสัญชัยงามจัดหรือว่าน่อง
แล้วอีกคนนึงเสื้อสีเทาอ่อนเนี่ยคือนายสมภพไทยถนอมหรือว่าต๊อก
ทีนี้ค่ะทางลูกของคนเจ็บแล้วก็เป็นน้องสาวของคนตายเนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือทั้งสองคนอะ
ต๊อกกับหน่องเนี่ยบุกมาที่บ้านแล้วหาว่าพี่หนูเนี่ยไปมีเรื่อง
ชักปืนขู่ในวงเล่าก็เลยจะตามมาสั่งสอนพ่อเนี่ยคุณพ่อเสรีเห็นก็เลย
อะออกมาเคลียร์ให้พ่อก็เมาด้วยแล้วหน่องกับต๊อกก็เมา
ทีนี้ต๊อกก็ตบหน้าพ่อก่อน อันนี้ลูกบอกนะ หลังจากนั้นน่ะ
เป็นจังหวะที่พี่ชายพี่ชายก็คือนายวีระกลับบ้านมาพอดี
ทะเลาะกันอีกแล้วหลังจากนั้นก็โดนต๊อกกับหน่องเนี่ยรุมทำร้าย
ทีนี้ตัวน้องสาวเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วเพราะว่าหน่องชักปืนออกมามาขึ้นลำกล้อง
น้องก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปแล้วเสียงผู้หญิงที่ตะโกน

ซึ่งน้องบอกว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าต๊อกกับหน่องมีเรื่องกับพี่
ก็น่าจะทำพี่อย่างเดียวไหมมาทำพ่อทำไม

ส่วนเรื่องปืนที่อีกฝ่ายอ้างบอกว่าเอามาเนี่ยคือจริงพี่ชายของเธอเนี่ย
ชักปืนขู่ก่อนอันนี้เธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า
เพราะว่าพี่ของเธอไม่เคยมีปืน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมฝั่งพ่อของผู้ก่อเหตุบ้าง
พ่อของนายหน่องเครียดเลยนะ
เครียดเลยไม่รู้ไงว่าลูกชายตัวเองไปก่อเหตุแบบนี้
พ่อบอกว่าหน่องกับต๊อกจริงเขาเป็นเพื่อนกันมานานนะ
แล้วนานทีเนี่ยจะมาเจอกันคงจะไปกินเหล้ากันนั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นพ่อแม่ยืนยันด้วยนะว่าลูกชายพ่อ
ไม่ใช่คนกลางไม่ใช่คนหาเรื่องใครก่อน
หลังจากเกิดเหตุลูกหนีไปพ่อเองยังติดต่อลูกไม่ได้เลย
แต่พ่อก็เชื่อว่าลูกน่าจะมามอบตัว
ส่วนแม่ของนายต๊อกก็ยอมรับว่าตกใจมากนะ
ยืนยันว่าลูกไม่เคยไปมีเรื่องกับบ้านนั้นเลย
เชื่อว่าลูกแม่น่ะไม่ได้ไปตบหน้านายเสรีพ่อของเขาก่อน
คือแม่ก็เชื่อแหละว่าลูกตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม
แล้วอยากให้ลูกออกมามอบตัว
ตอนนี้ทั้งหน่องทั้งต๊อกเดี๋ยวต้องรอตามความคืบหน้านะคะ
ตำรวจตามตัวเจอหรือเปล่าหรือว่าจะมามอบตัวเองนะคะ
ก็ชัดเจนนะ อืม ใช่ค่ะ